ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวการเมืองในวันนี้หน่อยนะฮะ
หลังจากที่มีข่าวมาสักพักใหญ่แล้วล่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะแยกตัวจากภักดิ์พลังประชารัฐไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติ ค่ะ

ไม่ตอบเลยวันนี้น่าจะชัดที่สุดแล้วนะ

วันนี้มีประชุมคอรมอนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรีนะครับ
เรื่องการเมืองก็ถามหลายเรื่องนะฮะ
หลังประชุมเนี่ยอย่างเช่นเป้าหมายในปีหน้าเนี่ย

พลเอกประยุทธ์บอกว่าตั้งเป้าหมายในปีหน้าไว้ว่า
อยากจะทำงานทางการเมืองต่อนะฮะ
สมมุติว่าถ้ายังต้องอยู่เนี่ย
บิ๊กตู่บอกก็อยู่ได้แค่ปีหกแปด
ซึ่งในช่วงสองปีจะทำงานที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุด
จากนั้นจะมีคนใหม่ที่เหมาะสมมาทำงานต่อ
พอนักข่าวถามว่าพักพลังประชารัฐวันนี้เขาเปิดตัว

พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ยินดีด้วย
พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติ

ผมยังไม่ได้พูดเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยพูด

บอกอย่างนี้ก็สรุปว่าท่านนายกเนี่ยจะเข้าสังกัดพักการเมืองใช่ไหม
มาจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไงก็พูดเถอะท่านนายก
นี่ฮะพลเอกประยุทธ์ก็พยักหน้าตอบนะครับ

ถ้าถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้บ้าง ค่ะ พอจะเริ่มชัดเจนว่าท่านนายกไปต่อค่ะ ก็ก็สองปีก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วตอนนั้นจากนั้นมาก็ต้องมีคน ที่ใหม่ที่เหมาะสมที่ประชาชนยอมรับ
เขาเปิดแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างนะ

สร้างอาชีพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับวันนี้นักข่าวเจอบิ๊กตู่ที่ทำเนียบเนี่ย
ก็เลยได้ถามนะ ว่าเออนโยบายหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
วันนี้เขาเสนอเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยแล้วก็จบปริญญาตรีเนี่ย
เงินเดือนก็สองหมื่นห้า พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ต้องไปดูว่า
นโยบายที่เขาเสนอมาเนี่ยทำได้จริงไหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
นักลงทุนผู้ประกอบการนี่จะรับไหวไหมค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาท
ขณะเดียวกันนโยบายจบปริญญาตรีได้เงินเดือนสองหมื่นห้า
พลเอกประยุทธ์ถามว่าจะเอาเงินจากไหน หากมีงบประมาณเพียงพอก็สามารถทำได้
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนกลุ่มเปราะบางอีก เรื่องของคนพิการอีกที่ต้องดูแล
ก็ต้องไปดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะหลายเรื่องก็มีการเปิดเผยมาโดยตลอด ว่าทำโน่นทำนี่มัน
ไม่ง่ายนักหรอกที่จะทำอะนะเพราะฉะนั้นต้องดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า จะเพิ่มค่าแรงต้องกรรมการสามฝ่ายใช่ไหมที่เกี่ยวข้องต้องดูที่ว่า นักลงทุนผู้ประกอบการเขารับไหวไหม
ก็ต้องถามว่าเอาเงินจากที่ไหนล่ะถ้ามีเงินมันก็โอเคละเท่าไหร่ก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายประจำ
ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลคนกลุ่มเปราะบาง
คนพิการบ้างต่างเหล่านี้มันมากพอสมควรแล้วนะ
ส่วนเรื่องของขวัญปีใหม่ที่ทางแต่ละกระทรวง

เยี่ยม เดี๋ยวจะมาประชุมหาข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รัฐบาลต้องไปดูงบประมาณก่อนว่าจะเพียงพอหรือไม่
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้

โอ้โห ทีนี้ค่ะ ต้องมาดูทางฝั่งของพรรคพลังประชารัฐ

พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีแกนนำพรรคมาแถลงข่าว
เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

เดินใกล้ๆเลยใกล้พลเอกประวิทย์เลยนะคะ
มาเป็นทีมเศรษฐกิจของพักค่ะ

อาจจะเป็นถึงขั้นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยหรือเปล่า
คือคุณมิ่งขวัญตอบชัดมากวันนี้คุณผู้ชม
คือหนึ่งเลยพูดถึงเหตุผลก่อนนะคะ
ที่มาร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ก็บอกว่าคือทางพักเนี่ยเขากำลังหาคนมาเติมเต็มในทีมเศรษฐกิจ
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่แล้วนี่ นี่ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พรรคพลังประชารัฐแล้วนี่ พลเอกประวิตรเลยเสนอให้ตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นี่จังหวะนี้คนก็มองหน้ากันแบบเลิกลักพอสมควร อื้อฮือ

ก็บางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำคนในพักอะค่ะ

ใช่ค่ะก็คือรู้แหละว่าเป็นทีมเศรษฐกิจเนาะ
แต่ความเป็นแคนดิเดตเนี่ยคือยังไง
แต่แต่แต่คุณมิ่งขวัญพูดเองเลยอะ
ทีนี้ค่ะบอกว่าก็คือต้องเป็นตัวแทนไปขึ้นเวทีดีเบตกับพักการเมืองอื่น
ก็เลยตอบตกลงนะเคารพพลเอกประวิทย์อยู่แล้วยืนยันไม่ตระบัดสัตว์
คือวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่กับพักพลังประชารัฐแล้วไงครับก็
พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติไง
ก็เลยตัดสินใจมาทำงานกับพักพลังประชารัฐ

ผมมีความถนัดเรื่องเศรษฐกิจทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ
ไปจนถึงปากท้องประชาชน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมจะต้องออกดีเบต
สงครามการเลือกตั้งที่จะมาถึงอีกไม่นานนี้
ท่านก็กรุณาบอกว่า

คุณก็ต้องมีบางอย่าง

เป็นตำแหน่งที่จะเข้าไปดีเบต

ท่านจำการเลือกตั้งครั้งก่อนโน้นได้ไหมฮะ
หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกเท่านั้นฮะ
จึงจะมีสิทธิ์ดีเบต
อันนี้เหตุการณ์ในรัฐมนูลที่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญนะฮะ
พลเอกประวิตรจึงบอกผมว่า
ผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระ
ในการที่ให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายก
ของพรรคพลังประชารัฐ
พูดเสร็จมียกมือไหว้ขอบคุณ ด้วยเห็นไหมเนี่ย ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะเนี่ยสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือ
แต่คุณผู้ชมคือมันมีประโยคเด็ดจากพลเอกประวิทย์ด้วยไงคะ
คือนักข่าวเนี่ยก็ถามว่าตกลงแล้ว
พลังประชารัฐไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหม
พลเอกประวิทย์ตอบเลยว่าพลเอกประยุทธ์ไปแล้วเขาออกไปแล้ว

แต่พอนักข่าวถามว่าอ๋อแล้วคุณมิ่งขวัญจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่ไหม

แต่คุณมิ่งขวัญพูดไปแล้วว่าผมเป็นแคนดิเดต

คุยกันส่วนตัวอ่าคุยกันส่วนตัว

ต้องเอาเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพักก่อน

แม้ว่าจะเสนอคันดิเดตนายกซึ่งแต่ละพักเนี่ยเสนอได้สามคน

หกสอง ตอนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ ค่ะ

แบบลาออกอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงมาได้
ค่ะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้ว ค่ะ
เอาดูเพื่อไทยหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน
จ้างงานยี่สิบล้านตำแหน่ง

ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน

เขาหาเสียงล่วงหน้าไว้ก่อนนะฮะ

ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ

ก็คือพักเพื่อไทยต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้น

โดยนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพัก

เป้าหมายคือชนะการเลือกตั้งสองร้อยห้าสิบคน

พรรคเพื่อไทยบอกว่าการรบครั้งนี้แพ้ไม่ได้นะครับ
ถ้าแพ้ประชาชนจะแพ้ด้วย

ต้องชนะเท่านั้นประชาชนถึงมีความหวัง

ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม

วันนี้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์นะครับ

ทำงานเงินเดือนต้องเริ่มต้น

และจะช่วยประชาชนล้างหนี้ให้หมดไป
เพิ่มโอกาสให้คนที่กำลังสร้างเนื้อ

อนที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ เมื่อเราเข้ามาทำงานให้ประชาชน

ชาชนล้างหนี้ให้หมดไปค่ะ ในปี
พี่น้องประชาชนจะ

สามารถทำนโยบายทุกอย่างที่กล่าวมา
ได้กล่าวมาข้างต้นให้เป็นจริงได้เกิดขึ้นจริงได้เราไม่ต้องย้ายประเทศแล้วค่ะ
คือวันนี้เพื่อไทยเขาเปิดนี่แปดนโยบายสำคัญได้
ในการเปิดแคมเปญของเขานะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างเช่นจะยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค

บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรักษาฟรีได้ทั่วประเทศ
จะปราบยาเสพติดให้หมดควบคู่กับการรักษาผู้เสพไปพร้อมกัน
ระบบขนส่งมวลชนจะสร้างรถไฟรางคู่
รถไฟความเร็วสูงต้องเกิดขึ้น
รวมถึงตัวร่วมรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกเส้นทาง
ทั้งหมดพักเพื่อไทยบอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้ก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แน่นอน
ถ้าพักเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
แล้วนางสาวแพทองทานบอกว่า ประชาชนก็ไม่จำเป็นต้องย้ายประเทศแล้ว
แค่ร่วมใจกันเปลี่ยนผู้นำทวงคืนหนึ่งทศวรรษที่เสียไปกลับคืนมาก็พอ
นี่เลยเป็นประโยคเด็ดที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ไม่ต้องย้ายประเทศกันแล้วแค่เปลี่ยนผู้นำประเทศก็พอ
นี่ฮะแต่เรื่องนโยบายเนี่ยคือถึงเวลาหาเสียงจริง ทางกกตเขาจะต้องตรวจสอบ
ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกฎว่าทุกภาคการเมืองที่เสนอนโยบายเนี่ย
ว่าคุณจะใช้งบแบบไหน ทำได้แบบไหนอะไรยังไง
มันจะเป็นการ ขายนโยบายหรือเสนอนโยบายในสิ่งที่เป็นไปได้หรือว่ามันจะเกินจริง
แต่ความจริงก็อาจจะต้องไปดูนโยบายของปีหกสองกันก่อนด้วยนะของทุกพรรคค่ะ
ว่าที่เป็นรัฐบาลแล้วทำกันได้หรือเปล่า
ที่ว่า เสนอนโยบายกันไว้ตั้งแต่ตอนนั้นจนนี่จะหมดวาระสภาอยู่แล้วนะ
มีนาคมปีหกหกเนี่ยว่าอะไรทำได้ไม่ได้อย่างไรนะฮะ
ภายหลังการแสดงวิสัยทัศน์นะครับทางนางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์
บอกว่าสิ่งที่เสนอวันนี้ยังไม่ใช่นโยบายทั้งหมด
พักจะใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งปีหกหกนะครับ
แต่ต้องการให้ประชาชนเห็นว่าหากภักดิ์เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง
ที่ต้องคิดใหญ่เพราะหากคิดเล็ก
จะรับมือกับปัญหามากมายไม่อยู่
ซึ่งการที่สร้างนโยบายออกมาต้องมั่นใจว่าแก้ปัญหาได้จริง
ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอาแล้วคุณอุ้งอิงแพทองทานตอนนี้ตั้งท้องอยู่

แล้วถ้านับเวลาไปเนี่ยถึงช่วงเวลาหาเสียงเลือกตั้ง
ถ้าเกิดชนะการเลือกตั้งขึ้นมา
ถ้าเป็นคันดิเดตนายกแล้วได้เป็นนายก
หรือเลือกตั้งพอดีช่วงพฤษภาคมเนี่ย
มันช่วงกำหนดคลอดพอดีเลยเนี่ย
จะทำงานลำบากไหม จะเป็นอุปสรรคไหม
นี่คุณอุ้งอิ๊งยืนยันนะครับบอกการตั้งคัน
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการหาเสียง
จะทำงานจนกว่าหมอจะสั่งให้พัก
ค่ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเก่งค่ะพี่อุ๋

คุณหมอบอกว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะ

คือแม้แต่ในวิชาชีพอย่างสื่อมวลชนอย่างเราใช่ไหม

ไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งท้องแล้วจะทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้

อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามาพูดเรื่องของคุณอุ้งอิงหรือเพื่อไทยอย่างเดียวนะ